กรณีการยักยอกเงินค่าโฆษณาบริษัทอสมทซึ่งเมื่อวานนี้
สารอาญาศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาออกมาคดีนี้เนี่ยมีผู้กระทำความผิดในสองส่วน
ก็คือพนักงานของบริษัทอสมทและพนักงานในส่วนของบริษัทไร้ส้ม
ซึ่งแน่นอนเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าบริษัทไร้ส้มนั้นเจ้าของก็คือ
นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรข่าวชื่อดัง
ซึ่งเมื่อวานนี้ศาลชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษาลงโทษจำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือน
นายสรยุทธ์นะคะแต่ว่าได้อนุญาตให้ประกันตัวออกไปด้วยวงเงินสองล้านบาท
แต่ห้ามเดินทางออกนอกราชนาจักรและก็ต้องไปรายงานตัวต่อสารทุกๆสามสิบวัน
ดังนั้นสิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปก็คือการทำหน้าที่สื่อของนายสรยุทธ์นะคะ
ว่าจะมีการทำหน้าที่สื่อต่อไปอย่างไร
เราได้เปิดดูช่องสามนะคะตอนนี้คุณสรยุทธ์ก็ยังคงจัดรายการเรื่องเล่าเช้านี้ตามปกติอยู่
แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางผู้บริหารช่องสามก็ได้มีการหารือกันถึงการทำหน้าที่สื่อของนายสรยุทธ์
จริงแล้วช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก็จะต้องมีรายการเจาะข่าวเด่น
เป็นช่วงสัมภาษณ์เป็นส่วนหนึ่งของรายการเรื่องของตอนเย็นรายการเรื่องเด่นเย็นนี้

แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ได้มีการงดในช่วงของคุณสรยุทธ์ออกไปในช่วงของการสัมภาษณ์ออกไป
ก็มีรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ตามปกติก็จะให้พิธีกรสามคนที่ทำหน้าที่อยู่
ก็คือคุณธีระคุณปวีณมัยคุณวราพรสามคนทำหน้าที่ไปต่อเนื่องจนจบรายการไม่มีช่วงของคุณสรยุทธ์
แต่ว่าทางกศธชก็มีการหารือกันเหมือนกันนะคะว่าจะมีการดำเนินการอย่างไร
ถ้าผิดกฎหมายแล้วมีกฎหมายในส่วนไหนของทางกสทชของทางสื่อ
ที่จะสามารถทำให้คุณสรยุทธ์ต้องยุติบทบาทในการทำหน้าที่สื่อด้วยหรือเปล่า
เพราะต้องยอมรับจริงว่าเมื่อวานนี้ก็มีสภาวิชาชีพเกี่ยวกับสื่อเนี่ยนะคะ
ออกมาให้ข้อมูลค่อนข้างมากพอสมควร
ส่วนใหญ่ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ว่าสื่อมวลชนเมื่อมีคดีเรื่องของการทุจริต
ก็ควรจะยุติบทบาทการทำหน้าที่สื่อ
เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงจัญญาบันของสื่อ
เพราะว่าเรื่องนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญแล้วก็เป็นกรณีศึกษา
สำหรับคนที่ทำหน้าที่สื่อแล้วก็มีคดีทุจริตเกิดขึ้น
และสารได้มีคำตัดสินมาแล้วถึงแม้ว่าเป็นเพียงสารชั้นต้นเท่านั้น
ต้องรอสารอุทธรณ์รอสารดีกา
แต่เมื่อสารชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมา
ควรที่จะพิจารณาตัวเองในการยุติบทบาทหรือไม่
ซึ่งจริงแล้วคุณสรยุทธ์นั้นทำหน้าที่สื่อมวลชนมา
ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
คุณสรยุทธ์ได้รับการยอมรับในฐานะสื่อการเล่าข่าวที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น
รายการของคุณสรยุทธ์มีเรตติ้งสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
แล้วก็คุณสรยุทธ์นั้นเคยทำหน้าที่ที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของการช่วยเหลือคน
ในสมัยเกิดอุทธกภัยในปี สองพันห้าร้อย
เปิดบัญชีช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในหลายกรณี
แต่ว่าในมุมเรื่องของคดีทุจริตก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของคดีอาญา
ในก่อนหน้านี้ในช่วงที่ปปชเริ่มชี้มูลความผิด
กรณีนี้ถือว่ามีมูลความผิดจริง
ทางสภาวิชาชีพสื่ออย่างสภาการหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ก็ได้แจ้งไปยังคุณสรยุทธ์ว่าควรที่จะยุติบทบาทสื่อหรือไม่
แต่ว่าคุณสรยุทธ์ก็เลือกที่จะลาออกจากสภาการหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
แล้วก็ยังทำหน้าที่สื่อต่อไปอย่างต่อเนื่อง
หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เราก็นำภาพของช่องสาม สดตอน นี้เลยนะคะ สดๆเลย ค่ะ
เรื่องเล่าเช้านี้คุณสรยุทธ์ก็ยังทำหน้าที่อยู่ตามปกติตั้งแต่หกนาฬิกาที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าก็มีหลายคนนะคะที่มองว่าตกลงแล้วจะต้องยุติบทบาทหรือเปล่า
เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวกันมาบอกว่าก็จะมีเรื่องของการประชุมกัน
เรื่องของการพูดคุยกันว่าสรุปแล้วเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไร
อย่างเมื่อวานนี้ที่บอกว่าไม่ได้มีช่วงของการสัมภาษณ์ช่วงท้อของคุณสรยุทธ์
หลายฝ่ายก็ออกมาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเดินทางกลับมาไม่ทันหรือเปล่า
เพราะว่าก็อยู่ที่ศาลไปฟังคำตัดสิน
แต่ทีนี้สำหรับเช้านี้ก็อย่างที่เห็นนะคะเพราะว่ายังคงมีการทำงานอย่างต่อเนื่องอยู่
ก็เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของมติทางช่องสามเองด้วย
เราย้อนดูคดีนี้กันหน่อยไหมคะว่าที่มาที่ไปของคดีนี้เป็นยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชม
ผู้ดำเนินรายการข่าวในฐานะกรรมการบริษัทไร้ส้ม
และนางสาวมณฑาธีรเดชพนักงานบริษัท
ไร่ส้ม รวมทั้งนางพิชชาภาเอี่ยมสะอาด อดีตพนักงานจัดทำคิวโฆษณาของบริษัท
อสมทเป็นจำเลย โดยโจทก์ระบุว่าช่วงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นางพิชชาภาได้จัดทำคิวโฆษณารวมใน
รายการคุยคุยข่าว ใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริต ไม่รายงานการโฆษณาเกินเวลา
เพื่อเรียกเก็บเงินจากบริษัทไร้ส้ม สิบเจ็ด ครั้ง ทำให้อสมทเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
และยังเรียกรับเงินจากนายสรยุทธ์และพวกกว่า หกแสนบาท เป็นการตอบแทน
ซึ่งสารตัดสินว่าจำเลยทั้งหมดกระทำความผิดจริง
ฐานเป็นผู้สนับสนุนให้มีการกระทำความผิด
จำคุก ยี่สิบ ปี ลดเหลือ สิบสาม ปี สี่ เดือน
ส่วนนางพิชภาเอี่ยมสะอาดจำเลยที่หนึ่งจำคุกสามสิบปี
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุก ยี่สิบ ปี
โดยไม่ให้มีการรอลงอาญาผู้ที่ได้รับโทษจำคุกทั้งหมด
และปรับบริษัทไร้ส้มจาก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ลดเหลือ แปดหมื่น บาท
ก่อนที่จะอนุญาตให้จำเลยทั้งหมดประกันตัวออกไประหว่างรออุทธรณ์นะคะ
ตีราคาประกันคนละสองล้านบาท
และให้ไปรายงานตัวต่อสารทุก สามสิบ วัน
รวมถึงห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าขณะที่สารอ่านคำพิพากษา
นายสรยุทธ์ยืนฟังด้วยท่าทีสงบนิ่ง
และหลังจากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
นายสรยุทธ์ได้ลงมาจากห้องพิจารณาคดี
พูดเพียงสั้นค่ะว่าจะทำตามขั้นตอนเท่านั้น
แล้วก็ขึ้นรถออกไปจากศาลอาญาทันที
และอย่างที่บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้
รายการเจาะข่าวเด่นทางช่อง
ซึ่งปกติแล้วนายสรยุทธ์ก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการ

อยู่ในส่วนหนึ่งของรายการเรื่องเด่นเย็นนี้
แต่ว่าเมื่อวานนี้งดออกอากาศ
ในช่วงของรายการเจาะข่าวเด่นของนายสรยุทธ์ไปนะคะ
ก็ให้ผู้ดำเนินรายการปกติ สาม คน

ก็คือคุณธีระคุณปวีนามัยคุณวราพร
ก็ดำเนินรายการต่อไปอย่างต่อเนื่องจนจบรายการ

ด้านของพลโทพีรพงศ์มานกิจ
กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์

ในฐานะประธานอนุกรรมการกำกับเนื้อหาก็ออกมาบอกนะคะว่า
จะมีการเชิญผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ช่องสามเข้าประชุม
เพื่อหารือถึงกรณีที่สารอาญา
นั้นพิพากษาจำคุกนายสรยุทธ์ในวันนี้
แม้ว่ากฎหมายกศธชเองจะไม่มีการระบุชัดเจน
ในกรณีที่ผู้ดำเนินรายการต้องโทษอาญาในคดีทุจริต
แต่ก็มีกฎบังคับใช้สำหรับผู้ได้รับใบอนุญาต
ราชบัญญัติและประกาศ ที่กำหนดให้ผู้ถือใบอนุญาตนั้นต้องกำกับดูแลเนื้อหา และผู้ผลิตรายการของสถานีให้มีความเหมาะสมค่ะ ซึ่งส่วนตัวก็ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยนะคะ

ก็คงจะไม่เหมาะสมที่มานั่งดำเนินรายการอีก
เพราะสื่อมวลชนมีบทบาททางสังคมค่ะ
ส่วนทางด้านของนางสาวสุพิญญากลางนรงกรรมการกศธช.

คณะอนุกรรมการกำกับเนื้อหา
จะเชิญผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ช่องสามมาประชุม

จะถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายของกศธชมาตราไหนหรือไม่
ซึ่งถ้าหากเข้าข่ายมาตราใดมาตราหนึ่ง
ก็จะเสนอเรื่องต่อที่ประชุมกสทชเป็นผู้พิจารณาค่ะ
แต่ถ้าหากว่าไม่ได้เข้าข่ายผิดกฎหมายมาตราไหนเลย
ก็จะมีการส่งเรื่องต่อไปยังสภาวิชาชีพ
กิจการแพร่ภาพและการกระจายเสียงประเทศไทย
ที่มีรองศาสตราจารย์อรุณีประพาหอมเศรษฐีเป็นประธาน

ซึ่งขณะนี้ก็ต้องรอให้ที่ประชุมคณะอนุกรรมการ
กับเนื้อหาวิเคราะห์และตีความก่อนนะคะว่า
ข้อกฎหมายใดสามารถใช้บังคับได้บ้างค่ะ

หลังจากมีคำตัดสินของสารออกมา

เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลของทางคุณสรยุทธ์

ทุกรายการของบริษัทไร้ส้ม

ส่วนตัวผู้ดำเนินรายการจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ผลิตอีกครั้ง

ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง

สดตอนนี้คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา